พูดถึงซากฟอสซิลเนี่ยนะ

เป็นร้อยปีเป็นพันปีเลยเหรอ

ขณะที่กำลังไปขุดจะทำฝ่าย
แต่ไปเจอฟอสซิลแล้วก็

ไปขอโชคลาภตามความเชื่อกันด้วย
นี่คุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ
นายศรีทันพรมพินิษฐ์อายุห้าสิบห้าปี
พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดที่ขุดดิน
เพราะเขาจะเตรียมทำฝ่ายกักเก็บน้ำนี่นะคะ
แต่ปรากฏว่าไปพบวัตถุชนิดหนึ่ง
คล้ายกับฟอสซิลโครงกระดูก
ยาวประมาณ สองถึงสาม เมตร

ที่เขา จุดที่กำลังขุดเจอ

นายสิทันบอกว่าได้จ้างแรงงานไปขุดร่องน้ำ

กลับพบวัตถุชนิดหนึ่งคล้ายฟอสซิล
สังเกตดูไม่ใช่เศษไม้ล่ะ

เชื่อว่าน่าจะเป็นฟอสซิลที่มีอายุเก่าแก่
เลยเอามาตรวจสอบแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านนะคะ
ก็เลยมีการไปดูข้อมูลว่าที่นี่มันเป็นที่ไหน

หมู่บ้านนี้เป็นพื้นที่ติดกับเขาภูพานน้อย
ที่มีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาในอดีต
เคยมีการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ
แล้วก็วัตถุโบราณมาหลายรายการแล้วด้วย
ก็เลยเชื่อว่าเออน่าจะเป็นประเภทเดียวกัน

ก็คงจะมีค่าทางประวัติศาสตร์ก็ต้องรอการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่าชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อหลากหลาย
กันไปเกี่ยวกับเรื่องของฟอสซิลนี้

คุณผู้ชมก็ยังคงส่งไลน์มาได้นะพูดคุย
ของโบราณของหายากแถวบ้านนะคะ
พิพิธภัณฑ์จันเสนจังหวัดนครสวรรค์
นี่ในนั้นก็จะต้องมีของโบราณเยอะมาก